การขับเคี่ยวลุ้นแชมป์กันระหว่างชมบุรีกับการท่าเรือเป็นอย่างไร
ไปดูกันครับ เกมเมื่อวานนะครับ
กลางสัปดาห์กลับมาเตะอีกครั้งหนึ่งหลังจากพักประมาณเดือนหนึ่งครับ การแข่งขันฟุต ซอลไทย
สรชิงแชมป์โลก นัดที่ ยี่สิบเอ็ด ของ ฤดูกาลแล้วนะครับกว่าหนึ่งเดือนใช้สูตรใหม่เลยทำได้แล้วนะครับ
เตะยี่สิบหกนัดนะครับ การท่าเรือเจอกับ เกษม บัณฑิตนะครับเขี่ยได้ครับกับไรอัน ครับยิง ลูกนี้เข้าไป แล้วครับโอ้โห
จ่าฝูงท่าเรือเจอ เจ้าบ้านอันดับสิบสองครับ
มากอฟวินิซิอุสนะครับเคลียร์เปลี่ยนจุดให้กับรายอันโกเมส
กดให้กับการท่าเรือนำหนึ่งศูนย์นาทีสิบเอ็ดจากนั้นครับ นาที สิบเจ็ด มีโอกาสยิงอีกครั้ง หนึ่งครับโอ้
อดีตเด็กเก่าของการท่าเรือเตียโกโมร่าครับยิงตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง
ให้กับเจ้าบ้าน และนาทีสิบเก้าพรมงคลศรีทรัพย์แสงครับ
กระชากบอลแล้วก็ตบเข้าไปให้กับชวัฒน์แจ่มกระจ่างยิงให้ทีมเยือนหนีครั้งสองต่อหนึ่ง
ก่อนจบ ยี่สิบ นาทีแรก ครึ่งหลังครับนาที ยี่สิบสอง อนุกูลมินิยิงจังหวะแรกนะครับ
ไปติดตัวคุมเส้นไว้แต่บอลยังไม่พ้นอันตรายสุดท้ายมากอส
ยิงอัดเข้าไปท่าเรือหนีสามต่อหนึ่ง เจ้าถิ่นก็มาเล่น power play นะครับ
หวังจะทวงประตูคืนเหมือนกันแต่นาทีสุดท้ายครับ
ถูกพรมงคลศรีทรัพย์แสงตัดบอลได้แล้วก็ยิงสวนจังหวะนี้เข้าไปครับ
ปิดกล่องการท่าเรือชนะ สี่หนึ่ง เก็บเพิ่มเป็น ห้าสิบห้า คะแนนยังนำ
ชลบุรีอยู่เจ็ดคะแนนต่อไปครับผลอีกหกคู่ที่เหลือ
ห้องเย็นท่าข้ามเสมอราชนาวีไปสามสาม สิงห์สมุทรสาครชนะธรรมศาสตร์ยังบัตรไปสี่ต่อหนึ่ง
นนทบุรีแพ้สุราธานีไปสองต่อสี่ศรีสะเกษนะครับ
พ้กรมทางหลวงหนึ่งต่อสามแล้วก็คู่ที่เราถ่ายทอดสดเมื่อวานครับ
ทั้งที่โดนนำก่อน สามต่อศูนย์ ครับหลังจากผ่าน ยี่สิบเอ็ด เกมท่าเรือนะครับ
นำชมบุรีเจ็ดคะแนนนี้ผมเรียนให้ทราบที่สามเนี่ยเป็นสมุทรสาครนะครับ
กลับขึ้นมาอีกครั้งสามสิบแปดคะแนนแต่โดนทิ้งห่างสิบแต้มเลยนะครับ
แล้วก็อันดับสี่เป็นห้องเย็นท่าข้าม สามสิบเจ็ด คะแนน อันดับห้า สุราษฎร์ธานี สามสิบสี่ คะแนนครับ